ส่วนในโลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์
เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ฝ่ายปกครองค่ะไปตรวจค้น
แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับสถานบันเทิง

คือลักษณะสั่งปิดคือเอาหยุดหยุดก่อน
คอนเสิร์ตหยุดดื่มอะไรกันก่อน

ระหว่างนั้นแหละค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อ้างตัวว่าเป็นผู้พันเบิร์ต
เออขออภัยค่ะเป็นผู้กองเบิร์ตเบิร์ต
ผมผู้กองเบิร์ตพวกคุณหยุดก่อน
บริเวณนี้ผมจัดการแล้วเรียบร้อย

ข้าวเหนียวประหลัดประหลัดแรงงาน
ผู้ว่าเลยผู้กองเบิร์ตนะ ไม่ได้ผิดกฎหมายเบิร์ตเบิร์ต ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย แต่

ตัวหนังสือสีขาวนี่คือคำพูดของผู้กองเบิร์ตนะ
ลักษณะให้บอกออกไปให้หมดค่ะ

ผมจัดการแล้วตรงนี้บอกพี่เจี๊ยบบอกพี่เจี๊ยบ

บอกพี่เจี๊ยบบอกพี่เจี๊ยบผมผู้กองเบิร์ต

มีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะคลิปเหตุการณ์นี้

ที่ผ่านมานะคะหน้าผับแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ฉะเชิงเซาค่ะนักท่องเที่ยว
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พอเขาเข้าไปถึง
เขาก็บอกให้ออกมายืนรอหน้าผับค่ะเตรียมจะกลับบ้าน
ตำรวจใช้เครื่องขยายเสียงจากรถกระบะของสายตรวจ
ประกาศทุกคนที่ยืนอยู่หน้าร้านกลับบ้านให้หมด
จังหวะนั้นค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะ
เดินออกมาจากกลุ่มลักษณะเมาสุรา
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้กองเบิร์ต
โวยวายตะโกนไล่ให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกลับบ้านค่ะ

ประหลัดทำรายงานถึงพี่เจี๊ยบเลยบอกพี่เจี๊ยบด้วย

พยายามห้ามปรามเอากลับมานั่งที่

ก็ยืนทะเลาะกับฝ่ายปกครองอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะคะ
หลังจากที่ถูกท้าทายบอกว่าทำหนังสือถึงผู้ว่าเลย
ฝ่ายปกครองก็ทำหนังสือจริงๆนะคะ
มีนาคมนายประเทืองอยู่เกษมค่ะนายอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

รายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาสอบถามว่า

และแสดงตนว่าตัวเองเป็นตำรวจประจำอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคที่

ชื่อว่าผู้กองเบิร์ตลักษณะมึนเมากระยำไม่เหมาะสม
ท้าทายเจ้าหน้าที่และตำรวจคนอื่น

ทางเจ้าหน้าที่ได้อธิบายแต่บุคคลดังกล่าวยังใช้วาจาท้าทายเจ้าพนักงานเป็นระยะ
นี่คือหนังสือที่ทำถึงผู้ว่านะคะ
นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ได้รับหนังสือแล้วนะคะท่านบอกว่า
ตอนนี้ได้รับหนังสือแล้วซึ่งเป็นรายงานเนี่ย
ได้สั่งให้ตรวจสอบว่าชายคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ยศร้อยตำรวจเอกสังกัด ขออภัยนะคะ
ได้รับหนังสือแล้วแล้วก็สั่งการให้ตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าชายคนนี้เป็นตำรวจจริงค่ะ
ยศร้อยตำรวจเอกสังกัดตำรวจสืบสวนภูทรภาคที่สอง
จากนั้นก็เลยต้องโทรศัพท์ไปถามพลตำรวจตรีชาคริสสวัสดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เบื้องต้นมีการเรียกตัวมาสอบถามข้อเท็จจริง

ณวันที่เรียกตัวมาเนี่ยนะคะก็เลยฆ่าโทษทางวินัยไว้
และให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการกวาดลานวัด
นี่นี่ผู้กองเบิร์ตให้เห็นด้านหลังเนาะ
ตอนนี้ผู้กองเบิร์ตก็ต้องอาจจะไม่ค่อยได้พบปะประชาชนเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ออกงานเพราะต้องไปกวาดลานวัดนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความที่ถูกพาดพิง
เพราะว่านายตำรวจคนดังกล่าวยอมรับผิดและรับปากด้วยนะคะ

ก็เลยให้อภัยกับนายตำรวจรายนี้นะคะ
เอาผู้กองเบิร์ตตอนนี้

ก็คงไม่ผิดถ้าจะใช้คำว่าเมาแล้วกลาง
คือหลายคนเวลาเมาแล้วจะรู้สึกตัวเองยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันที